สอนอทองหล่อนะ ตอนนี้ที่เรา อ่านข่าวอยู่เนี่ย เอออ้าว
มีข่าวอะไรที่แบบเขาต้องรับผิดชอบ
แล้วเป็นภารกิจระดับประเทศบ้างไหม
กำลังคิดอยู่คุณผู้ชมเพราะอะไรรู้ไหม
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในพื้นที่สอนอทองหล่อสุขุมวิทหกสิบสาม
บ้านคนเป็นบ้านหรูแหละปรากฏว่าโดนขโมยมางัดประตูกระจกไป
แล้วมางัดประตูเข้าไปในบ้านแล้วไปเอากล้องวงจรปิดไปสามตัว
พอไปแจ้งตำรวจที่สนทองหล่อ ตอนนี้ติดภารกิจระดับประเทศอยู่ครับ
เฮ้ยเหรอ ยังไม่ว่าง ภารกิจอะไร
ระดับประเทศเลย ระดับประเทศไงคือตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นแบบ
โฟกัสอยู่สองอย่างนะไอ้เรื่องของหายเราก็สนใจนะแต่เอ๊ะสนทองหล่อ ติดภารกิจอะไร
งานอะไร เออมีประชุมนานาชาติเหรอดอมครับ
เอางี้ก่อนเอางี้ก่อนเอาเหตุการณ์ขโมยก่อนเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตีสี่กว่า
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมาค่ะ คือคนร้ายเนี่ยเข้ามาในซอยสุขุมวิท หกสิบสาม
คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมเดินมาใส่กางเกงขาสั้นมาแบบนี้เลยใส่เสื้อยืดเนี่ย
แล้วเข้าไปในบ้านผู้เสียหายคือเขาอยู่ในแยกห้า สุขุมวิทหกสิบสามแยกห้าค่ะ
บ้านนั้นน่ะเป็นบ้านหรูสี่ชั้นดูสิตีสามสามสิบห้านาทีนี่กล้องวงจรปิดนะจับภาพได้
แล้วเขาบอกว่าไอ้วันที่เกิดเหตุไม่ได้มีใครอยู่บ้านนี่ถ้าเกิดว่าพวกผมอยู่บ้านนะ
อาจจะโดนทำร้ายก็ได้คนร้ายเขาเข้ามาแล้วก็มางัดประตูกระจกจนแตก
แล้วก็เดินวนไปวนมาในบ้านพอเห็นกล้องวงจรปิดจับภาพใช่ไหม
ปรากฏว่าคนร้ายไปขโมยกล้องวงจรปิดถอดไปสามตัวไม่ได้เอาทรัพย์สินอื่นนะ
เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมคะประตูกระจกที่มันแตกอะค่ะ
มูลค่าความเสียหายเท่าไหร่ก็ประมาณหมื่นกว่าบาท กล้องวงจรปิดสามตัวไงอืม

ตำรวจบอกว่าตอนนี้ติดภารกิจระดับประเทศให้รอไปก่อน
คือไม่ใช่ไม่ใช่ใช้คำว่าไม่พอใจไม่สบายใจแล้วกันไม่ส
บายใจเลยอะถ้าเกิดว่าบ้านนี้ผมกลับเข้ามาอยู่แล้วจะเจอแบบนี้อีกไหมอะ
ขอเรียนตามตรงว่าเราต้องตามเรื่องเองตลอดตามเรื่องกับตำรวจ
ว่าเหตุการณ์ผ่านไปเป็นไงบ้างวันนี้เป็นไงบ้างตามตัวคนร้ายได้บ้าง
แล้วก็วงจรตรงไหนดูได้บ้างเราต้องเป็นคนตามตลอด
คนที่เขาโดนเนี่ย เขาต้องเสียเวลาเสียเสียทั้งเงินเสียทั้ง เสียเวลา
เพื่อในการมา ทำการแก้ไขอะไรอย่างนี้ครับ
ทีนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทางเจ้าของบ้านเองก็แบบ เอ๊ะ คนที่ บุกเข้ามา เป็นคน เร่ร่อน ขอเรียนตาม ตรง ว่า เราต้องทำเรื่องนี
ที่อยู่แถวแถวนี้หรือเปล่าก็อยากให้ตำรวจจับให้ได้โดยเร็วอะค่ะ
จะได้ไม่ไปก่อความเดือดร้อนให้ใครอีกต้องรอให้ภารกิจระดับประเทศผ่านพ้นไปก่อนหรือเปล่า
โอ้ยังไงสอนอทองหล่อช่วยแจ้งหน่อยนะฮะ

ใช่ไปดูแลให้เขาได้เมื่อไหร่อะ